ไปเชียงใหม่ไม่ต้องขี่สำล้อไปนะ
จะขับรถจะนั่งรถทัวร์จะไปรถไฟขึ้นเครื่องบินก็ได้
แต่ว่าที่เชียงใหม่เนี่ยเขามีร้านอาหารร้านหนึ่งเป็นร้านเด็ดมาก
บอกว่าถ้าใครมีโอกาสมาเชียงใหม่แล้วอยากจะให้คุณแวะมาลองชิมร้านขนมจีนร้านนี้หน่อย
เพราะว่าบรรยากาศเนี่ยโรแมนติกมากทานขนมจีนใต้แสงเทียน
นี่ไปเลยตลาดต้นลำไยจ้ะ
แล้วก็มาเจอกับร้านนี้ร้านขนมจีนป้ากันเองใต้แสงเทียน
ขึ้นชื่อมากนะร้านคุณป้าขึ้นชื่อลือชา
เป็นที่ร่ำลือถึงความอร่อยการันตีความอร่อยมาด้วยการขายยาวนานสามสิบปี

โอ้โหมีทั้ง แกงเขียวหวาน น้ำงง น้ำ เงี้ยวแล้วก็มีน้ำยา น้ำ น้ำเงี้ยว ไหม อะ
น้ำยาป่าน้ำยากะทิมาหมดใครชอบแนวไหนก็ได้แต่ว่ามาเชียงใหม่แล้วอย่าลืมน้ำเงี้ยว
ร้านขนมจีนป้ากันเองนี่อย่างที่บอกแหละเห็นที่เห็นน่ะน้ำยาเขามีให้เลือกเยอะแยะไปหมดเลย
จัดเต็มกันไปราคาขายถูกมาก ชามละยี่สิบบาท เท่าไหร่

บาทเนี่ยคุณดูนะน้ำเงี้ยวคุณได้เลือดไปเพียบเลย
คุณได้อะไรไปบ้างเต็มไปหมดเลยคุณได้ลูกชงลูกชิ้นอร่อยอิ่มน้ำสำราญ
แล้วผักก็ตักได้ตามอัธยาศัยเลิศแล้วผักที่ใช้กินกับขนมจีนเนี่ยนะ
คุณตักฟรีกินฟรีตลอดเลยจนกว่าคุณจะอิ่มคุณเติมผักไปเรื่อยเติมไป
ใครหมดเติมใครหมดเติมใครหมดเติม
ไม่ใช่ขายสลัด ขายขนมจีนแล้วเขาให้ทานกับผักสด
เพราะว่ามีเยอะกองเป็นภูเขาเลย
มันเยอะจริงเพราะว่าเขาให้คุณเติมได้ตลอดเติมฟรีด้วย
ไฮไลท์กันดีกว่าที่เขาเรียกว่าขนมจีนป้ากันเองใต้แสงเทียนนี่เพราะอะไรรู้ไหมคะคุณ
แม่ค้าขนมจีนคุณพี่พัชริยาอนุศาสตร์วาทินแม่ค้าคุณพี่เขาบอกว่า
ลูกค้าเรียกติดปากว่าขนมจีนใต้แสงเทียนกันเนี่ยนะก็เพราะว่าสมัยก่อนที่มาขายใหม่ๆตรงเนี้ยมันมืด
พื้นที่เห็นไหมคุณมันเป็นพื้นที่ข้างทางใช่ไหมแล้วมันมืดและที่นี่ก็ไม่อนุญาตให้ใช้ไฟฟ้าริมฟุตบาทด้วย
เขาก็เลยต้องเนี่ยทำแบบเนี้ยจุดเทียนขายเฮ้ยมันก็ได้อีกหนึ่งบรรยากาศนะ
เหมือนกินขนมจีนใต้แสงเทียนแต่ว่าปัจจุบันไฟฟ้าตรงนี้มันใช้ได้แล้วนะคะ
แต่ทางร้านก็ยังยึดถือเอาแบบดั้งเดิมก็คือเอาเทียนจุดไว้แล้วมาตั้งบนโต๊ะให้ลูกค้าได้กินใต้แสงเทียนแบบนี้
เพราะว่ามันเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของทางร้านไปแล้วอะเพราะว่าคนเรียกติดปากกันว่าขนมจีนใต้แสงเทียนไง
ไม่มีเทียนเดี๋ยวมาไม่ถูก อ้าวเฮ้ยไม่มีเทียนไม่ใช่แล้วผิดร้าน เดี๋ยวแบบ ผิดร้านผิดร้านจะได้รู้ว่านี่คือใต้แสงเทียนเป็นขนมจีนเจ้าเด็ดเจ้าดังนะ
สำหรับใครที่อยากจะมาลองลิ้มชิมรสความอร่อยของขนมจีนใต้แสงเทียนนี้นะจ๊ะ มากันได้ร้านป้ากันเองใต้แสงเทียน
ร้านเขาเปิดขายทุกคืนแหละไปตอนเย็นๆนะคุณผู้ชมตอนกลางคืนนะหกโมงเย็นเป็นต้นไปขายจนถึงตีหนึ่งเลยจ้ะขายอยู่ข้างสะพานลอยหน้าตลาดต้นลำไยหรืออยู่ฝั่งตรงข้ามกับกาดวโรรสอะเจ้า ไปกันได้ตลาดวโรรสนะจ้าคนเยอะแยะแถวนั้นอะของกินก็เยอะ แยะไปเชียงใหม่ ก็ต้องเดินหาอื มเยอะ อืม สตรีทฟู้ดเชียงใหม่เป็นเมืองที่
ที่เชียงใหม่อะมัน เป็นที่ที่คนไทยเชื้อสายจีนรวมไปถึงชาวจีน นิยมไปเที่ยวแล้วยิ่งตรุษจีนเนี่ยผมว่าเสาร์อาทิตย์นี้น่าจะคนเยอะคึกคักนะ ค่ะ อืม ใช่คึกคักใช่น่าจะคนเยอะคึกคักอย่างที่บอกแหละว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวด้วย เชียงใหม่คนนักท่องเที่ยวเยอะคนไทยก็เยอะคนไปเที่ยวก็เยอะของกินก็เยอะมีแต่ของเด็ดๆดีๆอะไปลองชิมกันดูมีโอกาสเออ อืม อ๋อ โอ้ยเชียงใหม่
จะไปใหม่เชียงใหม่นะ ประทับใจ ไปแต่ละทีก็ประทับใจ ของอร่อยทั้งนั้นเลยครับ ก็ต้องไปแวะกันโดยเฉพาะช่วงเทศกาลตรุษจีนน่าจะเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขของใครหลายๆคน